คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้มีม็อบหลายกลุ่มเลยนะครับ
ที่จะชุมนุมกัน ห้า จุดทั่วกรุงเทพมหานคร
จุดแรกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับคุณผู้ชมครับ
เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
นัดชุมนุมพอกันทีนายกเถื่อนนี่เขาใช้คำนี้
อยู่ที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลครับส่วนที่หน้าอาคารรัฐสภาครับ
เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยจัดกิจกรรมมรสุมแปดปี
พอกันทีคนดีจันโอชานะฮะส่วนกลุ่มมวลชนอิสระ
นัดรวมพลกันเดินไล่นะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
จะเคลื่อนขบวนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอะนี่ได้เวลาพอดีนี่นะครับ
แล้วจะไปค้างคืนจะไปนับถอยหลังเข้าสู่วันที่
สิงหาคมกันที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ส่วนที่ลานคนเมือง
นายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือจัดกิจกรรมหยุดแปดปีประยุทธ์
ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วก็เดี๋ยว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อีกสิบนาทีเนี่ยที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
กลุ่มโรนินฝั่งทนไม่เอาเผด็จการและอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้เวลาถึงแค่เที่ยงคืน
ถ้าไม่ออกถือว่าเป็นนายกเถื่อน
ไปดูบริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลหน่อยนี่ครับ
พลเอกประยุทธ์เดินทางออกจากธรรมเนียบ
ยกเลิกภารกิจในช่วงบ่ายทั้งหมดนะครับ
มุ่งหน้าถนนพิสุนโลกไปแยกมิสักวันเนี่ยแล้วก็มีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนครับ
แล้วก็ตำรวจต่อชะดอเข้ามาประจำแล้ว
ขณะเดียวกันมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือรถจีโน่เข้ามาที่หน้าสำนักงานกพ.
แล้วก็เติมน้ำเอาไว้แล้วด้วยหากกลุ่มผู้ชุมนุม
เคลื่อนมาประชิดทำเนียบนะครับก็อาจจะต้องใช้
เจ้าหน้าที่แจ้งให้สื่อมวลชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ซะ
เนื่องจากบริเวณหน้าธรรมเนียบรัฐบาลต้องรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดฮะ
ไปที่ลานคนเมืองสารวการกรุงเทพมหานคร
ครับกลุ่มคณะหลวม หลอมรวมขออภัยหลอมรวมประชาชน
นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์นายนิติธรล้ำเหลือ นะครับ
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยกำลังทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุม
ส่วนใหญ่สวมเสื้อสีขาวครับมีสกรีนคำว่าหยุดแปดปีล้างบาง
แกนนำประกาศว่าจะชุมนุมแบบนี้ไปเรื่อยๆคืนนี้ยังไม่มีการกำหนดช่วงเวลาที่จะยุติการชุมนุมครับ
ไปดูอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันต่อถนนราชดำเนิน
กลุ่มมวลชนทยอยเดินทางมารวมตัวกันตามนัดหมายของแก่นำกลุ่มโรนินฝั่งทนไม่เอาเผด็จการ
แล้วก็อาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อกี้ที่นำเรียนนี่ฮะบรรยากาศ
มีการเอารถขยายเสียงทงสีแดงมาเตรียมพร้อมเพื่อทำกิจกรรม
จะเผาเผาหุ่นพลเอกประยุทธ์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
แล้วจะไปทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่า เดี๋ยวรอฟังแกนนำ
ส่วนบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับกลุ่มมวลชนอิสระจัดกิจกรรมเดินไล่ประยุทธ์นะครับ
นัดรวมตัว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกันแล้วจะเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาล
ตำรวจเนี่ยตั้งด่านคัดกรองรถยนต์นะครับที่จะเข้าไปในพื้นที่
อนุสาวรีชัยสมรภูมิคุณผู้ชมที่จะต้องผ่านหรือคิดจะผ่าน
ก็ตรวจสอบเส้นทางด้วยแล้วกันเอาแล้ว รอบบ้านพักนายกรัฐมนตรี
ราบสิบเอ็ดเนี่ยราบสิบเอ็ดทุกทีที่เขามากัน
มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ครับแล้วก็จัดเตรียมตู้คอนเทนเนอร์
ไว้ตามจุดต่างๆในกรมดุริยางทหารก็มีรถเครื่องเสียงนะฮะ
รถจีโน่ประจำจุดนะครับพร้อมรับมือผู้ชุมนุม
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ประกาศแล้วประกาศแล้วว่าจะให้มวลชนมุ่งหน้าไปรวมตัวกันที่เป้าหมายนะครับ
แต่ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหนฮะอ่าลองจับตาดูครับ
คุณผู้ชมเดาว่าจะไปที่ไหนฮะ ค่ะ